มีอุทาหรณ์บนท้องถนนมาเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะครับ

อย่างน้อยเวลาเกิดอุบัติเหตุพลาดพลั้งอะไรขึ้นมาเนี่ย
หนักมันก็เป็นเบา นะฮะโดยเฉพาะจักรยานยนต์นะครับ ใช่

ท่านผู้ชมครับนี่คือสภาพของเศษซากของรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ราคาสามแสนกว่านะหลังเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง
เหลือแค่เศษเหล็กนะฮะแล้วภาพก็ถูกนำมาเผยแพร่ในเฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งคนที่เผยแพร่ไว้เนี่ยบอกว่า
สดร้อนเชิงสะพานพระรามห้าถนนนครอินนนทบุรี
ชนเข้ากับป้ายชื่อสะพานแล้วก็กระเด็นไปอีกราวห้าสิบเมตร
ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ

เจ้าของเฟซบุ๊คเขาก็เล่าวินาทีการเกิดอุบัติเหตุเอาไว้

บอกว่านุ่มบิ๊กไบท์คนนี้เนี่ยคงจะขี่มาด้วยความเร็วสูงมาก
เพราะว่าหลังจากชนกับป้ายชื่อสะพานแล้ว
ร่างกับรถเนี่ยไปกระแทกกับราวเกาะกลางถนนอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วถึงจะไปหยุดอยู่ช่วงที่เลยสะพานลอยไประยะหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าตลอดระยะทางตั้งแต่ป้ายสะพาน
ตามพื้นถนนพุ่มไม้เต็มไปด้วยเศษสมองคุณเขียนมาสอน
แล้วดูสภาพรถดิคะเหลือแค่นี้เป็นเศษเหล็ก
ใช่กระจัดกระจายไปหมดเลย
เกาะกลางถนนเนี่ยเห็นเศษฟันพร้อมกับเหงือก
ของคนขี่บิ๊กไบท์หลุดกองอยู่
ตามถนนมีเศษกระโหลกศีรษะแตกออกเป็นชิ้น
เพราะว่าคอเขาเนี่ยหลุดออกจากตัวเลยอะอืม

หัวของคนขับบิ๊กไบท์ขาดกระเด็นออกจากร่างกาย
เหลือแต่ร่างส่วนช่วงไหล่ลงไปเท่านั้น
ดูนะฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
เป็นบิ๊กไบท์หมายเลขทะเบียนเจ็ดกไก่พพแปดศูนย์สองห้ากรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ทราบชื่อคนขี่ที่เสียชีวิตแล้ว
ชื่อว่านายอธิภาคอายุสิบแปดปีเป็นชาวปฐุมธานีนะครับ
ก็จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ย

แล้วก็ลงมาจากสะพานพระรามห้ามุ่งหน้าจะไปฝั่งบางศรีเมือง
ก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำแล้วร่างก็กระเด็นถูกป้ายบอกทาง
ตอนที่กระเด็นไปถูกป้ายบอกทางคือศีรษะโดนป้ายพอดี
แล้วศีรษะก็ขาดออกจากหัวไหล่ไปเลย
คือแล้วอายุยังน้อยนะคะสิบแปดแต่ก็ขี่มาเร็วอะ
เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะ
ก็เตือนใจกันแล้วครับว่าเบาหน่อยเบากันหน่อย